อยากรู้อยู่แล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้

นี่คือบรรยากาศของการจับรางวัลฝาลุ้นโชค
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
และนี่คือโฉมหน้าของเหล่าผู้โชคดี

ที่ได้ออกรายการรายการใหญ่มาก

แล้วก็อยากให้ทุกคนส่งมา

ก็บอกแล้วว่าบาวแดงเขาจับจริงแจกจริง

ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ

กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

คู่กับคนสวยไงคะ

สวยให้ห้ามันน่าให้สิบ

เดี๋ยวมอไซค์เขาเป็นรอยหมด โอ้โหห่วงมอไซค์เขาเป็นรอย
อยากให้ใบตองมานี่ อาจะสวยสิบสวยห้าแต่บอกสั้นๆเลยนะว่า
ไม่สวยเท่ามอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่นนิวคลิกหนึ่งสองห้าหรอกค่ะ
ก็จริงของคุณคุณท่องมาดี
เอาเป็นไงขี่ก็ดูหล่อเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ดูดี
ต้องแล้วแล้วจะบอกอย่างนี้นะคะว่ามอเตอร์ไซค์ที่โชว์อยู่เนี่ย
เราจับจริงแจกจริง ไม่ได้โชว์กันเปล่าๆปลี้ๆนะจ๊ะ ใช่
แต่ว่าใครนั้นจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์ไป ไปลุ้นกันเล

เอาอีก เอาอีก มาเลยค่ะ
คุณชนะ สูงสูงเลย
ยินดีด้วยค่ะ

ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ

กันตรงนี้นะกิจกรรมนี้เนี่ย
เขาไม่ได้แจกแค่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ

ลุ้นมาก ๆ เลย ง่ายๆฮะ
ทำให้ถูกคือเขียนบีบส่ง

เขียนด้วยลายมือของคุณนะ

คุณผู้ชมต้องติดตามรายการตลอดข่าวทุกวัน

นะคะหรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการ

ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้จ้า

เอาล่ะติดตามด้วยเปิดดูตลอดข่าวของเราก็จะได้ลุ้นกัน
ถ้าอยากลุ้นโชคก็ให้เปิดทีวี
แต่ถ้าอยากลุ้นรักกับพี่ก็ให้ถ้าเปิดใจนะจ๊ะ ปิดเลยได้ไหม ใจเย็น จะเปิดใจปิดใจก็แล้วแต่แต่คุณต้องเปิดหูเปิดตามาฟังกติกากันก่อนจ้า เอา เหรอ กติกา

ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่
ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตาม
ที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที